มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าบะหมี่เด็ดเด็ดอร่อยอร่อยมาแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีน้องตองครับวันนี้ครับจะพาน้องตองและคุณผู้ชมนะฮะ ไปชิมบะหมี่ที่มีตำนานกว่า หกสิบ ปีสไตล์กวางตุ้งที่เส้นเนี่ยเป็นบะหมี่ไข่เขาบอกว่าแค่ลวกกินเปล่าๆยัมาแล้วเช่นกัน งอร่อยเลย สะพานเหลืองครับ อยู่แถวไหนนะ
ใบตองก็จะพาไปล้วงเคล็ดลับความอร่อยของบะหมี่สูตรกวางตุ้งแต่ทีเด็ดของเขาเนี่ยเกี๊ยวกุ้งของเขาอะโอ้โหแน่นๆตัวโตๆเต็มๆไส้แทบทะลักออกมาอยู่ย่านสะพานเหลืองจ้า อ้าวเดี๋ยวสะพานเหลืองเหมือนกัน ของเธอชื่อร้านอะไร ของพี่ แต่คนละร้านใจบะหมี่เกี๊ยวกุ้ง สะพานเหลือง
จักรพรรดิสะพานเหลือง บะหมี่จักรพรรดิอร่อยกว่า จักรพรรดิบะหมี่จักรพรรดิอร่อยกว่าที่สุด เฮียเป็นใครครับ ใจบะหมี่เกี๊ยวกุ้งสะพานเหลือง ใจบะหมี่เกี๊ยวกุ้ง เถียงกันครับไม่ต้องเถียงกัน ฟังแล้วว่าผม
เจ้าของร้านทั้งคู่ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลังหลังหลัง บะหมี่จักรพรรดิ หันหน้า ครับผม หันหน้า

ไม่รู้เคาะถูกเคาะผิดแหละแต่ว่าตอนนี้อยากกินบะหมี่แล้ว

อย่างที่เฮียใจบอกนั่นแหละครับว่า
มันคือร้านเดียวกันไม่ต้องสับสนนะ

แต่ตอนนี้เฮียใจเขาให้ลูกสาวคนรุ่นใหม่ไฟแรงมาช่วยต่อยอดกิจการ
จึงได้พัฒนาร้านให้เข้ากับยุคสมัยเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่ให้มากขึ้น
ทั้งการเพิ่มเติมเมนูวางแผนการตลาดรวมถึงเปลี่ยนชื่อร้านนี่แหละครับ
โดยไอเดียก็คือเอาชื่อของคุณพ่อและเมนูขึ้นชื่อของทางร้าน
มารวมกันตั้งเป็นชื่อใหม่ซะเลย
ร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นร้านบะหมี่ทำมือแบบโบราณโบราณ
สมัยก่อนทำยังไงปัจจุบันก็ยังทำแบบนั้นเหมือนเดิมครับ
ทำให้รสชาติยังคงมาตรฐานเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนั่นเองล่ะครับ
เอาละครับเฮียครับผมไม่ต้องตองกับเศรษฐีป้ายแดงสงสัยมากครับว่าทำไม

ครับมันดูยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกิน ที่มาก็คือสมัยก่อน
มีราชา มีราชาบะหมี่ ผมก็เลย เอ๊ะของเราอร่อยกว่าดีกว่า ผมก็เลยคิดไปคิดมาเลยตั้งชื่อว่าบะหมี่จักรพรรดิ นี่
ราชาเรานี่จักรพรรดิเลย
กว่าของราชาคือจักรพรรดินั่นเอง

ทำไมเราต้องมีการเคาะไม้ป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกอย่างเงี้ยเวลาขายบะหมี่อะคะ
เรื่องนี้นี่มาฟังมาจากคุณพ่อเขาเล่ามา

ว่าสมัยก่อนเนี่ยคนขายของอะเวลาไปไหนเขาต้องใช้ร้องตะโกนบอก
แต่นี่ว่าสาเหตุที่ว่าต้องป๊อปป๊อปคือเขาเป็นคนใบ้เขาเป็นคนใบ้

ใช่ค่ะบางทีป๊อกหนูวิ่งออกไปอ๋อร้านขายไม้กวาด
เห็นเฮียกำลังลวกเส้นแบบนี้วันนี้เฮียจัดเมนูอะไรมาให้ชิมคะ

เกี๊ยวหมี่หมูแห้ง บะหมี่เกี้ยวกุ้งน้ำ

ขอเส้นเยอะเพราะว่าเขาบอกว่าบะหมี่ร้านเฮียเนี่ย ได้
อร่อยมากถึงขนาดว่าลวกกินเปล่ายังอร่อย
งั้นกิน เปล่า ได้เลย จ้ะ ก็ได้นะ

รับประกันความอร่อยสไตล์โฮมเมด

ถ้านับเฉพาะเฮียใจนี่ก็ปลาเข้าไปหกสิบปีแล้วล่ะครับ
ส่วนเมนูแนะนำของทางร้านก็นี่เลย
บะหมี่แห้งเกี้ยวหมูบะหมี่น้ำเกี้ยวกุ้ง

ที่จะใส่ทั้งเกี้ยวกุ้งและเกี้ยวหมูรวมถึงเนื้อปู
แต่ถ้าใครอยากลองลิ้มชิมรสความอร่อยแบบไม่มีอะไรมาเจือปน
แนะนำบะหมี่ลวกเปล่าเฮียใจเขากล้าท้าให้ลอง
นี่เอาแล้วนะครับโอ้โหนี่บะหมี่ในตำนาน
อืม สมคำล่ำลือ
บะหมี่นุ่มเหนียว หอม
แห้งก็อร่อยเวลามาที่ต้องสั่งแห้งชามน้ำชาม
นี่ นี่ก็เกี้ยวหมูเต็มเหมือนกันลูกเริ่มเลยนะครับ
เป็นไงพี่ป้องฟินเหมือนที่บอกไหมว่าเส้นบะหมี่ของที่นี่
บอกว่าเส้นเขามีความหอมกลิ่นไข่ด้วยแล้วมันแบบเหนียวนุ่มกำลังดีอะ
ที่เขาบอกว่าไม่แต่ลูกกินเปล่ายังอร่อยถามเคล็ดลับเฮีย
เฮียมีเคล็ดลับทำเส้นยังไงถึงได้หอมอร่อยขนาดนี้ครับ
ไม่มีอะไรมากเลยจริงก็คือไข่เยอะ
เยอะมันก็ก็แพงสิคะเฮียก็ธรรมดาอยู่แล้ว
มันต้องต้นทุนคุณภาพมันก็ดีขึ้น
สูตรนี้เฮียได้มายังไงครับผม สูตรนี้จริงจริงคุณพ่อเขาได้มาจากตั้งแต่เมืองจีนมาแล้ว
เมื่อกี้แอบคุยกับเฮียบอกชื่อใจนี่ก็มีที่มา ยังไงคะ?
ยังไงฮะเฮียเล่าเลยเมื่อกี้เลย ใจจริงๆเนี่ยมันเป็นภาษาแต้จิ๋ว ครับ
แปลว่าสดือ ครับผมแล้วตอนเด็กๆแม่ ต้องตามพ่อไปขาย สดือ

ชื่อร้านเลยครับ แล้วเริ่มเรียกว่าเริ่มดังมายังไงครับ

ปุ๊บก็ตอนนี้มีสามล้อแดงเข้ามา

ล้อแดงมาเข็นไม่หาบแล้ว ไม่หาบแล้วก็เบาแรงไปหน่อย อ๋อ ใช่ไหม

ขายดีไปเรื่อยขึ้นมาเพราะเหมือนกับทางเศรษฐกิจโดยทั่วไปมันก็เจริญขึ้นก็ดีขึ้นดีขึ้นจนต้องซื้อบ้านละ
เดี๋ยวจะพาไปดูที่ทำบะหมี่เลยที่บ้านที่พ่อ ซื้อไว้ ครับ ยังทำอยู่ที่บ้าน
นี้เลยอะคะ ถ้าเส้นจะอร่อยสักขนาดนี้ครับต่อครับต้องขออนุญาตเฮียฮะ
ตามไปล้วงลับสูตรครับว่าวิธีการทำบะหมี่ที่มันเหนียวนุ่มหอมอร่อยขนาดนี้เขาทำกันยังไงครับ
งั้นเดี๋ยวใบตองขอแยกขออนุญาตตามหาลูกสาวของเฮียจะไปทำเกี้ยวหมูเกี้ยวกุ้ง
เมื่อกี้ที่กินอร่อยติดใจมากเดี๋ยวไปล้วงเคล็ดลับว่าเกี้ยวกุ้งร้านเฮียเนี่ยทำยังไง
อ่า ค่ะ ยินดีครับ เดี๋ยวจะสั่งลูกไว้ฮัลโหล ลูกเหรอ เออเดี๋ยวงอตายัน
อย่าไปถ่ายในโจวันท่านโจมีนะ โอเค ครับผม
แต่ไม่มีใครแฟร์ ไปดูไปดูไปดูผมบะหมี่บะหมี่ อย่างที่เฮียใจบอกครับว่าเส้นบะหมี่ร้านนี้เป็นแบบ
ตั้งแต่รุ่นอากงมาจนถึงรุ่นปัจจุบันนี่แหละครับเคล็ดลับความหอมของเส้นบะหมี่เขา
ส่วนวิธีการทำจะเป็นยังไงตามเฮียป้องไปเลยครับ และตอนนี้ครับ
เราได้ขออนุญาตเฮียใจนะฮะมาอยู่ในห้องแห่งความลับของความอร่อยนะฮะ
กว่าหกสิบปีนะว่าเส้นบะหมี่ที่หอมเหนียวนุ่มอร่อยนั้นเฮียใจทำด้วยมือตัวเอง
ทำกันอย่างไรนะฮะนี่ครับนี่เริ่มเลยฮะเฮียกำลังตอกไข่อยู่
เป็นไข่เป็ดที่เฮียบอกเมื่อกี้ครับมีเขาเรียกว่ามีสเปคไหมเฮีย
ต้องแบบไหน เอาผมใช้แบบไซส์ใหญ่สุดเท่าที่เขาหาได้เลย
ใหญ่แล้วมันดียังไงครับเฮีย อ้าวมันก็ได้ปริมาณเยอะ ปริมาณเยอะ อ่า
ส่วนไข่เป็ดนี่มันเหนียวไข่ขาวเหนียวกว่าไข่อย่างอื่นครับ
ครับผมที่สงสัยอีกอย่างครับเฮียไพ่เฮียเวลาว่างเฮียเล่นไพ่เหรอครับ
มันไม่ใช่ครับมันเป็นอุปกรณ์ที่คิดเองว่าเออ
จะไปวัดวัดความหนาของไอ้เส้นที่เราต้องการแค่นั้นเอง
เอางี้ดีกว่าอธิบายไปไม่เห็นภาพให้เฮียโชว์การนวดเลยดีกว่า นะครับผมครับ
อันนี้แป้งกิโลนะเฮียผมลืมแล้ว จะให้ตอบตรงนี้ก็สองโล สองโล
มีแป้งสองโลนะครับ แล้วไข่เท่ากับโลหนึ่งก็เท่ากับได้สามโล
สามโลก็ได้หกสิบก้อนถ้าจะพูดถึงตามสูตรไปประมาณนี้อะ
แล้วเดี๋ยวมันจะมันจะเป็นก้อนกลมเหนียวอย่างเงี้ยเลย เราก็นวดไปเรื่อยนวดไปเรื่อย
สมัยก่อนผมจะทำแผ่นเกี้ยวเองไม้ไม้พวกนี้จะทำเป็นแผ่นเกี้ยวจากแผ่นเกี้ยว
อันนี้ไว้ไว้คลึงแผ่นเกี้ยว โอ้แล้วอันนี้ก็ใช้อย่างเงี้ยดูใหญ่มากเลย คลึงแผ่นเกี้ยว
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาโยกตรงนี้ให้มันแบนเพื่อที่จะเข้าเครื่องเข้าเครื่องรีดได้
ถ้าเราเอาตรงนี้ไปเข้าเครื่องรีดมันเข้าไม่ได้หรอก ครับ ต้องรอให้มันนวดเสร็จแล้วเข้าเครื่องรีด
นี่ฮะดูการทำนี่ไม่ได้ไม่ได้ง่ายเลยนะครับเคยมีไหมเฮีย
คนที่สั่งเฮียทำพิเศษแบบส่งแต่เส้นอย่างเดียวเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยครับ โอ้
มากเลย แล้วเฮียรับไหวไหมครับ ไม่เคยรับเลย อ้าวทำไมอะเฮีย
ต้องขอถ่ายด้วยบ้างเลยเนี่ย เพื่อที่จะเข้าเครื่องได้
นี่ถ้าผมลอง

นลงไปแบนลงไป พี่พี่
ใช้ต้นขา อ่าตรง เนี่ยเหรอ
ช่วงปลายปลายขา มันถึงจะสามารถ
ไม่ใช่เดี๋ยวถึงเวลาความชำนาญไง

เหมือนกับขี่จักรยานอะใหม่ๆก็ล้มล้มลุกลุก ถูกต้อง

ทุกอย่างต้องใช้ความพยายามและรู้จักฝึกฝน

เหมือนที่เฮียใจฝึกฝนการทำเส้นบะหมี่จนเซียน
จนเป็นหนึ่งในยุทธจักรของวงการ
คนทำเส้นบะหมี่โบราณนี่แหละครับ
ขอเพียงแค่ต้องอดทนอย่ายอมแพ้
และอย่างสุดท้ายคืออะไรครับเฮียใจ

ระวังนิ้วนะ
ไม่ไม่ทำทำนานแล้วไม่มีนิ้วลงแล้ว

แค่นั้นแหละแต่แล้วอีกอย่างมาแต่งให้มันสวย เออสวยแล้วเฮียนี่นะฮะ
บะหมี่ทำเอง ร้านใจนะครับสะพานเหลืองบะหมี่จักรพรรดินะครับ
เพราะว่าทำด้วยใจจริงนะเฮียบอกว่าสู้ไม่ถอยครับ
นะฮะเรียกว่าใครทำธุรกิจหรือว่ากำลังเจอปัญหา
ช่วงโควิดหรือว่าอะไรก็ตามนะฮะยึดมั่นคำเฮียไว้นะครับ
สู้ไม่ถอยครับทุกอย่างมันจะต้องดีเองใช่ไหมเฮียครับ
แน่นอนครับ

โอ้โหมาเป็นเส้นแล้ว ผมเคยคิดนะทำบะหมี่เส้นเดียวก้อนหนึ่ง
เนี่ยต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อยไงมันก็กลายเป็นเส้น
ถ้าผมทำกี่โลผมก็ต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อยมันก็ยาวไป
แล้วเวลากินก็ดูด ไป ดูดไปเคยคิดแต่ทำไม่สำเร็จ ดูด ยาวเลย
เวลามีงานอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยนะเวลาไปออกงานอะไรเงี้ย
สัญลักษณ์ของเราเนี่ย อ่า โหดูดีเลยเฮีย
เอาละฮะนี่แหละครับบะหมี่ที่เรา ครับที่เรากินกินกันอยู่นะฮะ จับก้อนละ
สมกับไข่เป็ดเข้าไปโดยที่แบบว่าร้านเรานะฮะ
ใส่ไข่เป็ดแบบไม่ห่วงนะเต็มเต็มจะได้เส้นที่หนาเหนียวนุ่มนะฮะ

แต่แต่แต่ว่ามันฟันปลอมติดเหมือนกันนะ หนึ่ง

ก้อนก็ห้าสิบใส่หมูแดงด้วย
อย่างที่บอกนะครับว่าประสบการณ์กว่า หกสิบ ปีนะฮะ
จากเฮียทำบอกว่าฝึกทำกับอาป๊าตั้งแต่สมัยเด็กเลยนะฮะ
ก้อนหนึ่งจับคือบะหมี่หนึ่งชามใช่ไหมฮะ

อะไม่เชื่อลองดูครับเฮียครับ

ขอดูจับจับไหนก็ได้เฮียมาโชว์หน่อย
นี่นะฮะ นี่ปุ๊บ

ปั๊บเข้าไปห้าสิบสองนี่นะครับ
เอาละฮะการันตีนะฮะ
วันนี้ดีใจมากครับที่ได้มาคุยกับเฮียใจนะฮะ
อยากจะแวะให้มาชิมกันครับบะหมี่
ใจนะฮะบะหมี่จักรพรรดิครับผม
นี่ตัวจริงเจ้าของอยู่นี่แล้ว

ใจบะหมี่เกี้ยวกุ้งสะพานเหลือง

ได้สูตรการทำเส้นบะหมี่แบบฟรีกันไปแล้ว

ล้วงเคล็ดลับการทำเกี้ยวจากคุณยานิน
หรือน้องมิ้วเจ้าของร้านรุ่นที่สาม
หรือลูกสาวของเฮียใจเขาบ้างดีกว่าครับ

คุณมิ้วคือเป็นทายาทรุ่นที่๓

ใจบะหมี่เกี้ยวกุ้งสะพานเหลือง

ทำไมเราต้องเปลี่ยนชื่อร้านให้คุณพ่อคะ
เพราะว่าแต่ก่อนชื่อบะหมี่จักรพรรดิมีความซ้ำอะค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าชื่อคุณพ่อมันเป็นภาษาจีนเนอะ
เข้ากับบะหมี่ดีแล้วก็ไม่มีคนซ้ำเท่าไหร่อะค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยบอกคุณพ่อไว้คุณพ่อได้บอกไหมคะตอนโทรมา

ขออนุญาตเลยวันนี้เปิดสูตรเต็มที่

หลักมันก็นวดเหมือนไส้ทั่วไปเนาะคือคลุกให้มันเข้ากันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนท้ายของตัวเกี้ยวกุ้งอะค่ะเราจะมีการตีเพื่อให้ตัวไส้เนี่ยมีความหนึบ
ใช้อะไรตีคะ ใช้มือเนี่ยแหละค่ะทุกอย่าง handmade ตีอย่างเงี้ย

แกไม่ค่อยยอมแกรู้สึกว่าแบบเวลานวดมืออย่างนี้ค่ะ

เห็นว่าธุรกิจก็คือแยกกันเลย
เดี๋ยวถ้าทำรวมกันอาจจะไปกันต่อไม่ได้

ก็คือคุณมิ้วดูแลที่ ที่ซอยสองพระศรีพระยาค่ะ แล้วก็มี
ที่สามย่านมิตรทาวน์ตอนนั้นมีแต่เกี๊ยวลวกทางการตลาดก็เป็นเราอะไรอย่างเงี้ยทางผลิตเส้นก็เป็นพ่ออะไรอย่างเงี้ยแยกกันไป ต้องบอกว่าลูกสาว
คนนี้เนี่ยอดีตเคยทำงานออร์แกไนซ์มาก่อนและด้วยความที่เป็นคน
รุ่นใหม่จึงมีการทำการตลาดออนไลน์

เพิ่มเติมเมนูแปลกใหม่เข้าไป

กับเกี้ยวลูกโตไส้แน่นแน่น
ซึ่งกลายมาเป็นเมนูยอดฮิตของร้าน

แล้วส่วนผสมในไส้คือมีอะไรบ้างคะ
ก็หลักก็จะเป็นกุ้งผสมกับหมูเนาะ

พวกซอส น้ำมันหอย เกลือพริกไทย น้ำตาลอะไร

เพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะช่วยไปดับกลิ่นพวกตัวกุ้ง

ใช่ ถูกไหมคะ ทำมาตั้งแต่เด็ก

ไม่ขาดเหรอไม่ขาดค่ะเพราะว่าเราใช้มือ
แต่ถ้าคุณตองอะใช้เครื่องเมื่อไหร่เออ

เพราะว่าถ้าเราใช้เครื่องมันกลายเป็นแรงเนอะ

ได้เวลาเรียนรู้การห่อเกี้ยวกัน

ตามที่เราต้องการแต่เน้นคือต้องมีกุ้งทุกตัวเนาะ

ใช่เดี๋ยวลูกค้าว่า

จะได้เห็นว่าอันนี้คือ ใช่ไส้อะไรแล้วก็ทาน้ำแล้วก็กลิ้งไป

ก็จบเลยลองดูได้เลยค่ะ

เดี๋ยวมันจะหลวมอีกใช่ไหมใช่ใช่

อุ้ยคุณตองมาทำได้เลยที่
ตายแล้วต้องทำวันละกี่ลูกนะคะ
คุณตองไหวไหม ไม่ไหวค่ะ

เริ่มช่วยคุณพ่อดูแลกิจการ

เริ่มเต็มเต็มตัวเลยเมื่อสามปีที่แล้วค่ะ
ปี ใช่แต่ว่าถามว่าทำมา

เพราะว่าพ่อกับแม่นี่คือแบบจับให้ทำตั้งแต่เด็กเลย
เกี้ยวกันมาตั้งแต่ห้าขวบใช่

แบบในความแบบขยันอดทน

ต้องขอบคุณพ่อที่วางรากฐานมาให้
แล้วก็แบบที่มิ้วมาทำแล้วมันมันดูเหมือน
เพิ่มเติมไหมคะ ส่วนใหญ่ที่มิวทำจะเป็นในแง่ของประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักร้านมากขึ้น
เหมือนทำการตลาดมากขึ้น

อะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่าแบบมีไปเพิ่มสาขา

ตัวเลย ใช่ใช่เพราะว่าหนึ่งคือเราขยายสาขาด้วย

ไปล้วงเคล็ดลับการทำบะหมี่กับเฮียมา

แล้วก็ที่สำคัญเฮียเขาใจดีมากกว่านั้น
เพราะมีสิทธิพิเศษมาฝากแฟนๆรายการด้วยค่ะ
นี่ มีครับมีครับครับ
ท่านผู้ชมดูรายการนี้แล้ว
หลังจากนี้ไปถึงสิ้นปีเลยนะฮะ
กินครบห้าชามจะแถมหนึ่งชามครับ
มานะฮะสำหรับแฟนเศรษฐีป้ายแดง

หลังจากวันออกอากาศแล้วนะไปถึงสิ้นปีครับ
รับประทานครบห้าชาม เย้ อย่าลืมนะครับมา ฟรีไปเลย หนึ่งชาม
แล้วบอกว่ามาจากเศรษฐีป้ายแดงอ่า อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของเฮียคะ
ในทุกวันนี้ สู้ไม่ถอย สู้ไม่ถอยสั้น โอ้โหนี่เป็นข้อคิดที่ดี
ใครที่ทำธุรกิจอยู่นะฮะสั้นง่ายเลยนะครับสู้ไม่ถอย
ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
ที่เป็นตำนานความเก่ามากว่าสี่สิบปี
จากผู้หญิงที่เคยช่วยสามีตีเหล็กขาย
ลายมาเป็นขายหอยแคลงได้ยังไงแล้วอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ด้วย
มีเคล็ดลับอะไรอร่อยเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวเจอกัน

โอ้

ว่าน้องใบตองมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้
ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยบ่นกับทีมงานเป็นหมีกินพึ่งเลยว่า
อยากกินหอยแครงลวก

มาให้หนึ่งถาดเต็มแบบที่เห็นนี่แหละครับ

หาอุปกรณ์มาช่วยทุ่นแรงเองนะน้องใบตอง

หนึ่งคัน เอางี้เราก็กินเลย

โอ้โถน้องใบตอง
อยากกินหอยแครงจนถึงขั้นหาวิธีแกะเองขนาดนี้
ดูสิครับหอยกระเด้งกระดอนไปหมดแล้ว

งั้นบุกไปที่นี่เลยครับวงเวียนใหญ่
เดี๋ยวเราจะพาไปเจอเศรษฐีป้ายแดง
เจ้าของร้านหอยแคลงลวกระดับตำนาน
ที่คนเลิฟหอยแครงต้องไปโดนสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ที่สำคัญเนี่ยครับไม่ต้องแก่เองให้มือเปิดเล็บพังอีกด้วย
กับที่นี่เลยครับเจ๊ผ่าหอยแคลงลวก

ถึงแล้วถึงแล้วนี่เลย
หอยแคลงลวกเจ๊พาวงเวียนใหญ่

อยู่กันครบเลยอะ

เพราะว่าจะขโมยตัวเจ๊พาไปสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ

ไม่เชื่อล่ะครับว่าร้านนี้เขาเป็นเศรษฐีได้
ด้วยการขายหอยเพียงแค่เมนูเดียว

ก็ทำกับแฟนสองคน ตีเหล็กนี่คือว่าไม่ใช่ว่าส่งทุกวันนะ อ๋อช่วยกันสองคน
ถ้าเขาไม่มาสั่งก็ยังไม่ส่งก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน
เจ๊พาทำไมถึงมาขายหอยแคลงแล้วเริ่มต้นได้ยังไง อ๋อก่อนหน้านู้นก็ไม่มีตังค์นะคะ
แฟนทำงานพอมีเงินก็ไปเล่นเสีย แล้วก็พี่ชายแฟนน่ะ มายืมไปสี่พันสมัยก่อนเนาะ
สี่พันเยอะเนอะ พอแฟนตกงาน ก็ไม่มีเงิน ค่ะ ไปขอพี่ชายแฟนร้อยหนึ่ง
ซื้อข้าวให้ลูกกินค่ะเขาบอกเขาก็ไม่มีตังค์บอกลูกฉันยังไม่กินข้าวเลย
เขาบอกเอาอย่างนี้ละกันเอารถนี่ไปให้ขายหอยเขาก็สอนทำน้ำจิ้มแล้วก็ออกมาขาย
ก่อนมาขายนี่ไม่มีตังค์เลย ไปคุยกับร้านหอยบอกว่า ขอเซ็นก่อนได้ไหม
ก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการที่ว่าตอนนั้นไม่มีตังค์เลย ไม่มีเลย
มีแม้แต่เงินจะลงทุนซื้อหอยมาขาย
หอยแคงลวกมันมันทำยากไหมคะเอาจริงเจ๊พา มันคืออยู่ที่น้ำจิ้มนะ
ถ้าน้ำจิ้มไม่อร่อยก็หอยก็ไม่อร่อย แล้ววันหนึ่งตอนนั้นน่ะซื้อมา
ขายสิบโลสิบโลไม่หมดเพราะน้ำจิ้มไม่อร่อยนี่ชอบทานหอย
พอเสร็จปุ๊บหอยเหลือ ก็เอามาชิม ค่ะ มีหน้าถึงขายไม่ดี
เพราะน้ำจิ้มแม่อร่อยนี่เองเนี่ย คือซื้อมาวันละสิบโลขายไม่
หมดถึงเที่ยงคืนก็ไม่หมดก็เอามาชิมดูก็เลยค่อยค่อยปรับปรุง
แล้วชิมไปเรื่อยเรื่อยพอจะออกมาขายก็ชิมจิ้มกับหอยมาชิมอ่า
เป็นเดือน ปรับเป็นเดือนสำหรับสูตรน้ำจิ้ม พอพอได้สูตรนี้ปุ๊บมาชิม
อร่อยนี่ตั้งแต่นั้นก็เอาสูตรนั้นแล้วก็ชั่งมาตลอด
แล้วตอนนั้น ขายกี่โลเออขายจานละกี่บาทคะ ตอนที่เริ่มขายเจ็ดบาท
จานละเจ็ดบาทนี่ได้หอยเยอะไหมคะ ก็จานใหญ่เนอะ สมัยก่อน
สมัยก่อนหอยมันถูกพอหอยขึ้นปุ๊บก็ปรับอีกห้าบาท อ่า
ตักขึ้นมาเรื่อยตักขึ้นมาแล้วช่วงนี้หอยราคาสองร้อยกว่าบาท
ก็เลยขายจานละร้อย ก็คือนี่ก็เพิ่งปรับราคาขึ้นมา ค่ะ
ในช่วงโควิดค่ะช่วงโควิดเนี่ยต้องต้องบอกว่าของมันแพงนิดนึง
จริงจริงเจ๊พาบอกว่าไม่ได้ปรับราคาขึ้นแบบนี้มาตั้งแต่ปี
นานมากแล้ว อืม เพราะว่า ที่ไม่ปรับขึ้นมาคือว่าอยากให้ลูกค้าอยู่รอด สองพันเจ็ด สิบสี่ปี
แม่ค้าก็อยู่รอด อย่างนี้ไงคือว่ามันรอดไม่ได้แล้ว
เพราะว่าของมันแพงมาก เราก็จะไม่ได้กำไรอยู่แล้วใช่ไหมเจ๊พา
วันนี้เจ๊พายต้องไปเลือกหอยเองถูกไหม อ๋อสั่ง ไม่ต้องแล้วค่ะ
เพราะว่าหอยมาไม่ดีจะตีคืนอ๋อเราก็เลยไม่กล้า
เรามีวิธีการเลือกเลือกหอยยังไงคะเจ๊พา ก็เอาตัวแบบกลางกลางอะ
เขามีเล็กมีจิ๋วมีกลางค่ะแล้วก็ใหญ่
คือว่าใหญ่นี่คือใหญ่ใหญ่อย่างเงี้ยไม่เอา แล้วก็ จิ๋วก็ไม่เอา อ๋อมันจะ เหนียวไหม
เอากลางกลางกลางกลางลูกอย่างเงี้ย อ๋อ จะดูยังไงว่าหอยสดไหม
ต้องดมก่อน ดมกลิ่น ดมก่อน มันจะกลิ่น คือว่าเขามากระสอบอย่างเงี้ย
จะเอาจมูกลงไปดม จมูกลงไปดมว่ากระสอบไหนมีกลิ่น
ถ้ามีกลิ่นจะไม่เอาบอกกระสอบนี้ไม่เอา คือมันต้องไม่มีกลิ่น
ถ้ามันมีกลิ่น มัน แล้วก็เคยมีหอยที่มาจาก คือมีเสีย คือมีเสีย
แหล่งที่มาที่ต่างกันรสชาติจะไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันค่ะ
บ่อเขาก็มาแบบทั้งหวานทั้งทั้งอร่อยบางบ่อก็มาจืด
บางบางบ่อก็มาเค็ม เพราะว่าต้องชิมทุกวัน
คือเจ๊พาชิม ชิมทุกวันก่อนค่ะก่อนจะทำน้ำจิ้ม
แปลว่าอยู่กับหอยจนรู้ใจหอย โอ้สุดยอด รู้ใจหอยแล้วค่ะ
ต้องบอกว่าหลายคนถ้าได้แวะมาอุดหนุนที่ร้านแล้ว
ไม่ได้เจอเจ๊พาก็อย่าเพิ่งคิดว่าเจ๊พาเขาวางมือนะครับ
ยังทำอยู่เหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนมาคุมอยู่หลังบ้านเท่านั้นเอง
เพื่อคัดสรรหอยแครงตัวอร่อยออกมาให้ลูกค้าได้ทาน
ทุกวันนี้เจ๊พาเลยให้ลูกสาวอย่างพี่จอยความหวังของครอบครัว
มารับช่วงสารต่อขายหอยแครงแทนเพื่อรับหน้าที่ต่อยอดความอร่อย
ให้ปังยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองล่ะครับ ขโมยตัวพี่จอยมาช่วยนิดนึง
เพราะว่าจะถามเรื่องเกี่ยวกับโซเชียลเห็นว่ามีจุดเปลี่ยน
ที่ว่ามีคนเอาไปโพสต์ลงในพันธงพันทิพย์ใช่เป็นยังไงตอนนั้นนะคะ
ตอนนั้นกระแสดีมากค่ะลูกค้าก็ตามมาจากในเพจเยอะบอกว่า
เจอในพันทิพย์บ้างเจอในโซเชียลบ้าง
แล้วคนตามมาเยอะขนาดไหน

ใช่ตามออกรายการเชฟข้ามถนนก่อนเนอะข้ามถนนแล้ว

แล้วรายการก็ติดต่อมาเรื่อยๆ

มีเหนื่อยมีน็อกมีอะไรอย่างนี้มีค่ะ
คือจอยจอยน็อกไปเลยช่วงสงการ

ช่วงที่กระแสคนที่เขามากินกันเนี่ย
พีคแล้วนะแต่เห็นว่าตอนที่ออก
อีเวนต์อะมันมีอีเวนต์ด้วยใช่ไหม

ขายดีแค่ไหนถามใจตัวเองดูแต่ที่รู้รู้เนี่ยครับ
ช่วงนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่เจ๊พาเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์พอดิบพอดีเลยล่ะครับ
หรือว่าการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เนี่ยจะทำให้ยอดขายของเจ๊พานั้นเห็งปังรวยขึ้นได้จริง
แบบนี้ต้องถามผู้เชี่ยวชาญในด้านตัวเลขและโหรศาสตร์อย่างหมอไก่พอพาทินีแล้วล่ะครับ
สวัสดีค่ะหมอไก่พพาธินีนะคะ
หมอไก่จะมาไขรหัสเบอร์โทรศัพท์เจ๊พากันค่ะว่าตัวเลขชุดไหนที่ทำให้เจ๊พาเจริญรุ่งเรืองและยอดขายดีขนาดนี้นะคะ
สำหรับเลขสองแปดค่ะถือว่าเป็นเลขที่เป็นหัวใจสำคัญมากเลยนะคะสำหรับคนที่ทำการค้าขายค่ะ
เพราะว่าเลขสองแปดนั้นหมายถึงเงินก้อนใหญ่
สำหรับเลขแปดหนึ่งนะคะความวุ่นวายจะเข้ามาเยือนในชีวิตนะคะ
แต่ว่าสำหรับร้านค้าร้านค้าเนี่ยต้องการความวุ่นวาย
เพราะว่าเวลาวุ่นวายก็จะหมายถึงมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากนะคะ
เลขหนึ่งเก้าเนี่ยจะเป็นพลังแห่งเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบคาดไม่ถึงนั่นเองค่ะ
เลขเก้าสามเนี่ยหมายถึงการเอาชนะคู่แข่งได้นั่นเองค่ะ
เลขสามสามเนี่ยในทางโหรศาสตร์จะหมายถึงเรื่องของดาวอังคารนะคะ
หมายถึงเรื่องของความขยันหมั่นเพียน
มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เร็วคูณสองค่ะ
สำหรับเลขสามแปดนะคะเรียกได้ว่าเป็นเลขคู่ธาตุลมค่ะ
ธาตุลมมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของความรวดเร็ว
ถ้าสมมติว่าเลขเบอร์โทรศัพท์นั้นดีนะคะ
ก็จะส่งผลทำให้ดีแบบรวดเร็วนั่นเองค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าใครนะคะที่ไม่มีเลขในเบอร์โทรศัพท์ตามนี้นะคะ
ก็ขอให้คุณค่ะตั้งชื่อไลน์ต่อท้ายด้วยเลขมงคลเหล่านี้ค่ะ
ก็จะทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้นค่ะ

เจ๊พาหอยแคลงตำนานความแซ่บแห่งวงเวียนใหญ่
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อล่ะครับว่าการขายหอยแครงลวกเพียงอย่างเดียว

เพราะฉะนั้นน้องตองจ๋า
ช่วยขอวิชาการลวกหอยแกะหอยแคลง
มาสอนคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมล่ะครับ
แต่กว่าสองคนนี้จะมายืนหน้าร้านช่วยเจ๊พาขายได้เนี่ย

จะพาเขาให้ฝึกวิทยายุทธ์ก่อน
แล้ววิชาการขายหอยแคลงลวกเนี่ย

วกหอยนี่คือเราต้องใช้เวลาลวกกี่วินาทีลวกยังไง

ไม่เคยจับเพราะพ่อใช้ใช้การกระของเขาอย่างเดียว
เราก็เลยคิดค้นเพลงขึ้นมากับตุมตาม

ตูมตามมาแกะยังไงลูก

เดี๋ยวจะให้น้องตุ้มตามทำมิชชั่น

แล้วตูมตามก็แกะเลยเดี๋ยวนับดูว่าได้เท่าไหร่

หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า

ทำได้ไงอะนี่หนึ่งนาทียังแกะไม่ได้เลยอะ
ลับการแกะหอยแครงให้ได้เร็วขนาดนี้เนี่ย

เขาลองมาหลายวิธีแล้วล่ะครับ
แต่ฝาจีบนี่แหละตอบโจทย์ที่สุด

ที่สำคัญเนี่ยครับไม่ต้องไปซื้อที่แก่ฝาหอยราคาแพง

เจ้าของร้านหอยแคลงลวกในตำนานทั้งที
น้องใบตองจ๋าอย่ามัวแต่กินนะครับ
มาฝากคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมล่ะครับ
น้ำจิ้มที่ขายตอนนี้มีกี่แบบคะ

แล้วก็เผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวหวานเผ็ดเปรี้ยวแล้วก็รสจัด
แล้วก็รสจัดอ่อนเผ็ดโอ้ยมีหลากหลายแล้วแต่ลูกค้าเลย แล้วก็ไม่เผ็ด
แต่ลูกค้าเลือกอันไหนไหนปรุงให้หนูดูหน่อย
เผ็ดเปรี้ยวหวานคือยังไง นี่อันนี้เป็นเผ็ดเปรี้ยว
เปรี้ยวหวานนะคะหวาน แล้วก็แล้วก็หวานเข้าไป แล้วก็
พอลูกค้าสั่งจะใส่ถั่ว อ๋อ แหละเผ็ดเปรี้ยวหวาน ต้องใส่ถั่วลงไปด้วย
แล้วก็ใส่ ผักชี อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟ แล้วก็
อันนี้เผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะเผ็ดเปรี้ยวคือโหลนี่ค่ะ
ซีฟู้ด อ่าซีฟู้ดล้วน อ่าซีฟู้ดล้วนเผ็ดเปรี้ยว
อันนี้ก็คือเผ็ดเปรี้ยวเลยนะคะ อ่อนเผ็ดหรือหวานอย่างเดียว
อันนี้เป็นน้ำจิ้มบ๊วย ค่ะ คือนี่น้ำจิ้มบ๊วยนะคะ
ใส่ถั่วนี่บ๊วย ถั่วอ๋ออันนี้เป็นแบบน้ำจิ้มโบราณอย่างงี้ป่ะคะ?
คือรสจัด อ๋อแค่นี้เลย แค่นี้เอง โอ้ยพูดมาขนาดนี้แล้วค่ะ
หนูน้ำลายไหลแล้วอะเจ๊พาขอสองเมนูเอาแบบปกติกับแบบสุก
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งสองแบบใช่ไหมคะใช่ค่ะงั้นเอาอย่างละจาน
หอยอะเวลากัดเข้าไปนะมันแบบมันกรุบเด้งอะแล้วมันก็จะมีความหวานหวานของหอย
งั้นเดี๋ยวมาลองแบบหอยสุกหน่อยเพราะบางคนเขาชอบแบบสุกนิดนึง
คือแบบสุกอะมันจะมีความหนึบกว่านิดนึงค่ะแต่มันไม่เหนียวนะ
แบบนี้มันจะมีความมันมันแล้วก็หนึบหนึบ
ต้องบอกว่าเจ๊พาพิถีพิถันทุกขั้นตอน ตอนนี้เปิดให้ลูกค้าได้นั่งทานที่ร้านกันแล้ว
ให้เจ๊พาฝากร้านหน่อยค่ะตอนนี้ สวัสดีค่ะ เชิญชวนลูกค้ามาทานหอยที่ร้านเจ๊พาค่ะ
วงเวียนใหญ่โรบินสันลาดย่าหน้าปากซอยหนึ่งนะคะ จะกลับบ้านหรือทานที่นี่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
ถ้าต้องการกลับบ้านต้องการใส่กล่องใส่ถุงให้แกะไม่ให้แกะบอกได้เลยนะคะจัดให้ได้หมดทุกอย่าง
บอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะกับการที่จะมาถึงจุดนี้ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนง่ายเพราะมันเป็นหอยแคลง
มีเมนูเดียวแต่ทุกทุกอย่างทุกวันที่ขายใส่ใจในทุกขั้นตอน
วันนี้ขอบคุณเจ๊พาพี่จอยนะคะ ขอบคุณน้องตูมตามนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมไปลิ้มลองหอยแครงสดกรอบเด้งแซ่บสุดซีดจี๊ดจาดของเจ๊พากันได้นะครับ
อยู่แถววงเวียนใหญ่หน้าห้างแพลตฟอร์มหรือห้างโลบินสันเก่า
คุณผู้ชมค่ะหมดเวลาแล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นแบบนี้